คือสามีเนี่ยระแวงภรรยากับเพื่อนรุ่นน้องอยู่แล้ว
เพราะว่าคือลักษณะดูเหมือนสนิทสนมใกล้ชิด

วันเกิดเหตุค่ะเมียนั่งกินเหล้าอยู่

แล้วคือคำว่านั่งด้วยกันในที่นี้ไม่ได้นั่งที่พื้นหรือนั่งที่โต๊ะค่ะ

เข้าห้องไปหยิบปืนแล้วรัวยิงไปสี่นัด
หนุ่มรุ่นน้องคนนี้ตายคาที่เลยนะคะ

พอไปไล่ฟังเรื่องราวจากแต่ละฝั่งแล้วเนี่ย

แต่ว่าลองไปฟังคลิปจากกล้องวงจรปิดตอนเกิดเหตุก่อนค่ะ
ภาพไม่มีอะไรแต่เสียงคมชัดนะคะ

ใกล้บ้านเกิดเหตุตอนตีหนึ่งห้านาทีเมื่อคืนนี้ค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งอำเภอประจันตคาม

ตำรวจสพประจันตคามก็ลงพื้นที่นะคะ

แล้วตรงพื้นใกล้เปรย์ค่ะ
ก็คือร่างของนายยุทธพงศ์ศรีสว่าง

ที่พื้นก็มีคราบเลือดเต็มเลยค่ะ

หัวกระสุนปืนสองหัวด้วยนะคะ

ใต้ราวนมซ้ายแขนขวา

เห็นบอกว่าคนก่อเหตุก็คือเจ้าของบ้าน
นายสุเทพบุญบวรอายุสี่สิบเจ็ดปีนะคะ

จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ไป

ซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของผู้ตายค่ะ

ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็ไม่เจอเลยค่ะ
จนกระทั่งเจ็ดโมงเช้าเมื่อเช้าอะค่ะ

ที่ไปทิ้งไว้ที่เบาะน้ำด้วย

สอบส่วนเบื้องต้นนายสุเทพบอกว่า

เขานั่งกินเบียร์อยู่ที่บ้านกับญาติญาติ
ตีสองก็เลยไปอาบน้ำจะเข้านอน
ทีนี้จังหวะเดินออกมานอกบ้านอีกครั้งเอ้า

กับคนตายนั่งใกล้กันอยู่บนเปรย์

ถ้าเรานั่งปุ๊บน้ำหนักมันก็จะเทลงไปรวมตรงกลาง

แปลว่าตัวก็คือติดกันแหละมันก็ต้องนั่งชิดกันประมาณ

เห็นภาพนั้นแล้วเคยเตือนผู้ตายหลายครั้งแล้วบอก

เห็นแบบนั้นเขายิ่งโกรธก็เลยเดินไปหยิบปืนในห้องนอน

ทั้งที่ที่ผ่านมาไม่เคยไหว้เลย
เขาลั่นไกลเลยค่ะสี่นัดเต็ม

พอสอบปากคำเสร็จตำรวจก็คุมตัวนายสุเทพ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพสามจุดด้วยกัน

จุดที่สองคือแคร่หลังบ้านที่เห็นผู้ตาย

และจุดที่สามคือจุดที่หลบหนีนะคะ

เขาวิ่งออกทางหลังบ้านไปบ้านสวนของแม่ยาย

คือผมอยู่กินกับเมียมาปีกว่าแล้วนะ

คนตายเป็นเพื่อนรุ่นน้องของเมียผม

มันเกินกว่าเพื่อนรุ่นน้องกันละกัน

ผมไม่เคยจับได้คาหนังคาเขาหรอกแต่ผมเชื่อว่ามันมีอะไรบางอย่างเกินเลยแล้วแน่
และผมเองเคยเตือนอาร์ตหลายต่อหลายครั้งแล้วว่าอย่ามาใกล้เมียเขาอย่ามายุ่งกับเมียเขามันมาก
แต่อาร์ตไม่เคยฟังแล้วอาร์ตเคยมาขู่ผมซ้ำด้วยว่า ระวังเถอะเดี๋ยวมึงจะอยู่ที่ประจันตคามไม่ได้
เคยมีการท้าทายกันในเฟซบุ๊กด้วย บอกภาวนาว่าสักวันเราคงได้เจอกันแบบจะๆ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ นี่นี่อะอันนี้คือ เฟซบุ๊ก ของในอาร์ตนะคะ
ภาวนาสักวันเราจะได้เจอกันจัดรู้สึกมีความหวัง
คือแต่อันนี้มันก็ไม่รู้จะตีความมันก็ตีความได้หลากหลายอะค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นโพสต์ท้าทายข่มขู่หรืออะไรยังไงมันก็ไม่รู้อะนะคะ
ทีนี้คุณสุเทพเขาก็เล่าบอกเมื่อวานอาร์ตเข้ามาถึงในบ้านผม
ที่ผมอยู่กับเมียนี่แหละแล้วมานั่งอยู่ในเปรย์กับเมียผม
ท่าทางเนี่ยมันใกล้ชิดจนผมแบบทนไม่ไหวแล้วอะมันเหมือนมาหยามผมถึงบ้านอะ
ก็เลยไปหยิบปืนในบ้านมายิงใส่ในอาร์ตจนเสียชีวิต
จริงแล้วก่อนลั่นไกลผมเห็นนะว่าอาร์ตยกมือไหว้ขอโทษผมแล้ว
แต่มันไม่ทันแล้วนิ้วผมลั่นไปแล้ว กดไปสี่นัดเต็ม
จริงหลังยิงเสร็จก็ไม่ตั้งใจจะหนีแต่ผมตกใจก็เลยหนีไปตั้งหลักก่อน

พี่ถ้าเกิดของพี่เนี่ยพี่จะทำยังไงบ้าง
แต่อันนี้เนี่ยคือเมื่อคืนนะก่อนจะจากเมื่อ

แสดงว่าก่อนหน้านี้พี่ก็รู้ว่าแฟนพี่มีความสัมพันธ์กับคนนี้เหรอครับ
ใช่ครับบันดาลโทษะเพราะว่าเห็นจะที่

ใช่ครับถ้าเกิดไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยที่ผมไม่เห็นเนี่ย
ผมก็ทำใจได้อยู่ แต่อันนี้มาอยู่ที่บ้านผมด้วย
เราได้คุยกับภรรยาของคุณสุเทพด้วยนะคะ
ที่ว่าเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของผู้ตาย
บอกว่าก่อนเกิดเหตุในอาร์ตโทรหาเธอ

ก็เลยบอกเอองั้นอาร์ตมากินเหล้าด้วยกันสิ
เธอบอกว่าเธอขอยืนยันตรงนี้เลยนะ

น้องก็แบบว่าเหมือนไม่มีที่นอนนู่นนี่นั่น

ปกติหนูก็นั่งกินเหล้าหลังบ้าน

ทีนี้น้องอะน้องอะคือน้องอะน้องคนที่เสียชีวิต

เออแล้วแบบว่าน้องก็แบบว่าเหมือนไม่มีที่นอนนู่นนี่นั่น

ด้านหลังหนูก็ไม่รู้พี่หนูหันหลังดีหนูไม่โดนปืนก็ก็ดีแล้ว
พอเขายิงเสียงปืนมันไม่ดังมากมายพี่มันเหมือนฟิว
แล้วทีนี้ที่หนูตกใจกินเหล้ากับเพื่อนหนู
บอกรู้ตัวอีกทีนึงก็เห็นในอาร์ตแบบฟุบลงไปแล้ว

แต่ทีนี้พอเราไปคุยกับพ่อแม่ของนายอาร์ตผู้ตายค่ะ

คือพ่อแม่ช่วงบ่ายเนี่ยพ่อแม่เดินทางมาเชิญดวงวิญญาณลูกชายที่จุดเกิดเหตุ
ซึ่งคุณพ่อเป็นคนจุดทูบนะคะ
แล้วก็เรียกบอกอาร์ตมากินข้าวนะ และกลับไปที่วัดบ้านหอยกับพ่อนะลูกนะ
เพราะว่าร่างเนี่ยจะไปบำเพ็ญกุศลศพที่นั่น

เล่าบอกว่า พ่อเตือนแล้ว พ่อเตือนลูกพ่อแล้ว
พ่อใช้คำว่าลูกพ่อคบหาอยู่กับนางสาวนัชพรภรรยาคนก่อเหตุ
และที่ผ่านมาฝ่ายหญิงเคยมาที่บ้านพ่อสองครั้ง
แต่ลูกไม่เคยเล่าให้พ่อฟังเลยว่าฝ่ายหญิงมีครอบครัวแล้ว แต่ถึงลูกไม่เล่า คนอื่นก็มาเล่าให้พ่อฟังอยู่ดีว่าเนี่ย ผู้หญิงที่ลูกพ่อคบอยู่เนี่ยเขามีผัวแล้วนะ
พ่อก็เลยไปเตือนลูกบอกเอ้ยอย่าไปยุ่งกับคนมีเจ้าของแล้ว

ลูกพ่อมันหัวดื้อมันไม่ฟัง
สุดท้ายมันก็เลยต้องลงเอยแบบนี้
พ่ออยู่เลยเหรอครับ เออ

บกันเขาก็รู้สึกว่าจะไปบ้านอยู่สองหน

แล้วก็ครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนนะคะ
พรุ่งนี้จะนำตัวฝากขังศาลจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ท่านผู้ชมครับมี